เพราะว่าเมื่อวานนี้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็ให้พื้นที่กับข่าวนี้
ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวสรุปสั้นคือว่า
พ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันมีลูกด้วยกันสองคนนะคะ
ตัวพ่อเนี่ยเอาลูกสาวคนโตไปอายุสี่ขวบแล้วก็ไม่ยอมคืนแม่
แม่ไม่ได้เจอหน้าลูกมาเป็นสัปดาห์แล้ว
ตัวพ่อเป็นคนนามสกุลดังแล้วค่ะ
ตัวคุณแม่มาออกรายการกับเราพร้อมทนายความเมื่อวานนี้นะคะ
ทีนี้วันนี้เราตามกันต่อก็คือเนี่ยค่ะไปที่สอนอปฐุมวัน
ทีมข่าวของเราไปพร้อมกับตัวคุณแม่ก็คือคุณปแก้วนะคะ
นางสาวมริกาเรียนรู้แล้วก็ไปกับทนายความด้วย
ไปพบพันตำรวจโทธนาวุฒิประเสริฐนูรองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน
ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้แจ้งความดำเนินคดีอดีตสามีเอาไว้ในความผิดฐานพรากผู้เยาว์
ตั้งแต่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
จากกรณีที่อดีตสามีบุกไปชิงตัวลูกสาวที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
แล้วก็ถูกกิดกันไม่ให้พบหน้าลูกสาวมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าจะออกหมายเรียกอดีตสามีมาสอบปากคำ
แล้วก็อาจจะพูดคุยตกลงกันตามขั้นตอน
แต่โดยสิทธิ์นั้นตัวคุณปแก้วมีสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกสาว
เพราะว่าสาเหตุที่ต้องเลิกรากันไปก็คือฝ่ายชายมีภรรยาและลูกคนใหม่
แล้วก็ตัวคุณปแก้วเนี่ยเป็นคนเลี้ยงลูกมาโดยตลอด
อันนี้คือการไปพบกับตำรวจนะคะ
ทีนี้หลังไปเจอตำรวจหลังจากนั้นเนี่ยคุณปแก้วไปถึงบ้านของอดีตสามีนะคะ
ไปที่บ้านเลขที่ เก้าสองเก้าทับเจ็ด ซอยเกษมสรรสอง ถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวัน
ตั้งใจจะไปขอเจรจาขอคุยอะค่ะอยากจะได้ลูกสาวคนโตกลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครในบ้านเดินออกมาคุยด้วยแม้แต่คนเดียว
คุณปแก้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะว่าจะมาคุยก็ไม่ให้เข้าบ้าน
วันนี้พาตำรวจมาก็ไม่มีใครออกมาพูดคุยด้วยเลย
ก็อยากจะให้นึกถึงหัวอกคนเป็นแม่ไม่ได้เจอหน้าลูกมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว

ถ้าอยากฝากบอกเขาได้อยากฝากว่าอะไรคะถ้าตะโกนเข้าไปได้

คนที่รู้ดีที่สุดในแก่ใจอยู่แล้วคือเขาอะเราขอแค่ลูกคืนอะ
เราพูดทุกครั้งว่าเราไม่เคยขออะไรจากเขาเลยเราขอลูกเราคืน
จะให้หนูทำยังไงหนูไปหาตำรวจแล้วอะไรแล้วมันก็ต้องเดินเรื่อง
หนูไปฟ้องศาลเมื่อวานหนูก็ไปที่ศาลมา ศาลก็บอกให้รอถึงวันที่สิบหกอะ
รายงานทีวีบอกว่าจะช่วยได้ไปออกไปออกเดี๋ยวเขาก็ต้องกดดันเดี๋ยวเขาก็ต้องคืน
เขาก็ยังไม่คืนหนูมาหน้าบ้านเนี่ยหนูกอดอ่อนเนี่ยหนูกอดอ่อนเนี่ย
มีใครมาคุยกับหนูไหม หนูวิ่งบ้านกระเซาะกระเซิงเป็นอีบ้าตามหาลูกอยู่อย่างเงี้ย
คุณปแก้วบอกว่าติดต่ออดีตสามีไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยที่ไปหน้าบ้านเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาอดีตสามีเนี่ยไปรับลูกจากโรงเรียน
แล้วก็พาไปกินข้าวบอกว่าจะไปรอรับลูกกลับจนกระทั่งเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่ง
อดีตสามีไม่พาลูกสาวกลับมาส่งคืนแล้วก็ส่งข้อความไปหาคุณแม่ก็คือคุณปอแก้วว่า
ไม่ต้องมารับลูกแล้วนะครับแล้วก็ส่งเอกสารยื่นร้องศาล
ขอเป็นผู้ปกครองลูกสาวไปให้ตัวคุณปอแก้วดูก็เลยมั่นใจว่าอดีตสามีน่าจะตั้งใจไม่ส่งลูกคืนให้แน่ๆ

ปิดบัญชีไปแล้วบัญชีที่อดีตสามีเคยโอนเงินให้เพื่อเลี้ยงดูลูก
เพราะว่าไม่อยากจะได้เงินของอดีตสามีแล้วแต่สิ่งที่อยากได้ตอนนี้คืออยากได้ลูกกลับคืนมาแค่นั้น
หัวอกคนเป็นแม่รับรู้ว่าลูกอยู่ภายในบ้านแต่ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าอดีตสามีและครอบครัวกีดกันไม่ให้เจอตัวเองแค่อยากได้ลูกคืน
จนถึงตอนนี้ก็หนึ่งสัปดาห์แล้วที่ไม่ได้เจอลูกเป็นห่วงเรื่องเรียนของลูก
ตั้งแต่วันที่อดีตสามีเอาตัวลูกสาวคนโตไปลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกเลย
ถามว่าสัญญาจะบังคับกันจริงไหมไม่ใช่ขอดไม่ใช่คำสั่งของศาลนะครับ
เป็นสัญญาทั่วๆไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะผิดกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หรือไม่ปฏิบัติตามเนี่ยต้องไปฟ้องที่ศาลกันอีกทีหนึ่ง
สิทธิ์นะนะสิทธิ์คุณปอแก้วเนี่ยเลี้ยงดูน้องมาพร้อมกับคุณสามีมาตั้งแต่เล็ก
แต่ส่วนใหญ่คุณปอแก้วเนี่ยเป็นคนดูแลใกล้ชิดนะครับครับ
แต่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะฮะคุณปอแก้วมีสิทธิ์ดีกว่านะครับ
จะให้ใครไปดูแลเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณปอแก้วนะครับ
นี่คือทนายความของคุณปแก้วนะคะทนายธีรทร
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าหนังสือที่คุณปแก้วเคยเซ็นกับอดีตสามี
สามารถบังคับใช้ได้เพียงบางข้อเท่านั้น แต่ไม่สามารถบังคับใช้ได้ทั้งหมด
เพราะว่าเอกสารบางอย่างเป็นเพียงข้อตกลงไม่สามารถใช้ได้ในชั้นศาลนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยคุณปอแก้วก็มาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรนะคะ
ก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมความคืบหน้าในเรื่องนี้
เราตัดเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนในรายการถามตรง
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะลองฟังดูค่ะ มานะคะ
เพราะว่าคุณ หนึ่งนาทีสุดท้าย เรียนขออนุญาตให้เวลาทางนี้นะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกับทางทนายนะคะ คุณธีรทร

เป็นคดีเพราะคดีลักษณะแบบนี้อยากให้ใช้รัฐศาสตร์มากกว่านิติ
ศาสตร์ นะคะปอแก้วหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ ใช่ครับ คือให้ทำยังไง อยากให้ อยากให้ อยากให้เขาทำยังไงต้องให้เขา
อยากให้ตัวเองเอาลูกของกลับมาให้เหมือนเรา
คือเขาเองก็รู้ว่าปอรักลูกขนาดไหนว่าปอดูแลลูกขนาดไหน
เขามาทำอย่างนี้ ขอร้องจริงๆ
คุณผู้ชมคะเราอยากให้คุณผู้ชมได้ข้อมูลแบบครบถ้วนทุกด้านนะคะ
เราก็มีภาพอันนี้ค่ะคือเป็นภาพของไฮโซตัม
ก็คือลูกสาวคนโตของคุณปแก้วนี่แหละค่ะ
ซึ่งตัวคุณแม่คือคุณปแก้วพอเห็นก็แม้จะรู้ว่าลูกสบายดี
แต่ก็เสียใจที่ว่าได้เห็นหน้าลูก
ทีนี้เนี่ยอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ

ก็คือเป็นข้อความส่งมาจากทางโรงเรียนนานาชาติ
ที่ลูกสาวของคุณปแก้วเรียนอยู่
แล้วก็เป็นประเด็นที่เรามีภาพนำเสนอนะคะว่า
มีการไปแย่งชิงลูกกันที่โรงเรียนนะคะเนี่ยค่ะ
ข้อความนี้ล่ะส่งมาทางโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยอยากจะชี้แจงในมุมของทางโรงเรียนเขาด้วย
เราอยากจะให้ข้อมูลแบบครบถ้วนจริงทุกด้านจริงคุณผู้ชมครับ
ประเด็นแรกประเด็นที่เมื่อวานนี้คุยกันในรายการ
มีประเด็นที่ว่าเห็นคนของโรงเรียน
หิ้วกระเป๋าของลูกสาวคุณปแก้วเนี่ย
ออกไปเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพัน

เป็นเพราะว่าโรงเรียนรู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่มีปัญหาทะเลาะกัน
แล้ววันนั้นในยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อย
พ่อแม่ก็ไปทั้งคู่แล้วก็ยังทะเลาะกันอยู่
ทางโรงเรียนไม่อยากจะให้เด็กรับรู้ถึงการถกเถียงกันของพ่อแม่
ก็เลยจำเป็นต้องพาเด็กไปทำกิจกรรมอีกอาคารหนึ่งของโรงเรียน

คุณครูก็เลยเดินมาเอากระเป๋าที่เด็กลืมไว้
ตัวแม่ก็คือคุณปแก้วเนี่ยอาจจะเห็นแล้วก็เข้าใจผิด
ว่าครูหยิบกระเป๋าแล้วก็ไปส่งลูกคุณปแก้วไปให้ทางคุณพ่อ

ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเห็นทางพ่อแม่ตกลงกันได้
ทางโรงเรียนบอกว่าก็นำเด็กส่งมอบคืนให้กับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็เหตุการณ์วันนั้นจบลงด้วยดี
ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่ทนายความก็คือคุณธีรทรนะคะ

ทางโรงเรียนชี้แจงแบบนี้นะคะว่าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเนี่ย
ตัวทนายความธีรทรก็อยู่ในโรงเรียนก็รับรู้แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ว่าโรงเรียนได้ส่งมอบนักเรียนให้กับผู้ปกครองทั้งคู่
ออฟฟิศครูใหญ่ฝ่ายประถม
ไม่ได้ส่งมอบเด็กนอกประตูโรงเรียนเพื่อปัดความรับผิดชอบแต่อย่างใด
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเขายืนยันแนวทางปฏิบัติ
ของโรงเรียนต่อเด็กนักเรียนทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยสากล
แล้วก็ขอความร่วมมือมาเพิ่มเติมกรณีภาพที่เป็นภาพหน้าโรงเรียน
ก็ขอความร่วมมือสื่อหมายถึงขอความร่วมมือเราด้วย
ก็ไม่อยากจะให้มีการนำเสนอภาพต่างเหล่านี้
เพราะว่าบางรูปเนี่ยมันเห็นผู้ปกครองคนอื่น
เห็นนักเรียนคนอื่นในโรงเรียนด้วยก็จะไปกระทบกับเขานะคะ
ก็ขอบคุณทางโรงเรียนนะคะที่ส่งข้อมูลมาให้ดิฉันนะคะ
ก็นำเสนอครบถ้วนทุกด้านนะคะ